พากันพาคุณผู้ชมมาชื่นชมผลงานดีของตำรวจกันหน่อยนะคะ
ผู้พิทักษ์สันติราชไม่ว่างานอะไรที่เกิดขึ้นกับประชาชน
เป็นความทุกข์ของประชาชนตำรวจยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหมด
ผู้ชายคนนึงค่ะไปติดต่อราชการอยู่ที่โรงพักชนบุรีนะคะ
หลังจากนั้นเกิดอาการชักเกร็งตำรวจช่วยเหลืออย่างเต็มที่
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ดูคลิปกันค่ะ
ป๊าทำไม่ป๊าจะไปตามตามนี่
จะกัดไว้เลย ลุงเร็วเร็วด่วนเลยไม่ทันแล้วลืมสู้สู้สู้สู้สู้สู้ ถ้าไม่กัดก็ออก

เก่งเก่งเก่งลูก เอาออกถ้าไม่กัดก็เอาออกเขาหายใจไม่ได้ ใช่ใช่สู้สู้สู้สู้ หมอบอกว่าเดี๋ยวมาทำแผลให้

ตำรวจสองนายค่ะร่วมมือร่วมใจกัน
ยื้อชีวิตคุณลุงท่านนี้ที่มาติดต่อราชการที่โรงพักเมืองชนบุรี
ปั๊มหัวใจไปด้วยพูดไปด้วยสู้ลุงสู้สู้สู้

และสรุปสุดท้ายนะคะช่วยเหลือได้จริงค่ะ
คุณลุงคืนสติกลับมาแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์แล้วก็ถูกชื่นชมในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวเห็นคลิปนี้ไปยังสถานที่เกิดเหตุจริง
ที่สพเมืองชนบุรีไปพบกับตำรวจสองนายนะคะ
นายแรกค่ะสิบตำรวจตรีสุรศักดิ์งิ้วลายผบหมู่ป้องกันและปราบราม
สพเมืองชนบุรีอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าวันนั้นวันเสาร์
เสาร์ที่ผ่านมานี่เองเข้าเวรค่ะนั่งอยู่ห้องรับแจ้งความ
จู่ได้ยินเสียงผู้กองเจตำรวจอีกนายหนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกวุฒิพงศ์ตาลำรองสารวัตรสอบสวน
ตะโกนเสียงดังเลยลุงเป็นอะไรลุงใจเย็นครับลุงใจเย็น
ลุงเป็นอะไรตัวเขาเองได้ยินเสียงแบบนี้ลั่นโรงพักวิ่งออกมาเลยค่ะมาดูเอ๊ะ เกิดเหตุการณ์อะไรแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะลุงคนนี้กำลังชักอยู่มือกำแน่น
กัดลิ้นเลยนะคะจากนั้นหมดสติไปตัวเขานึกขึ้นได้อะกัดลิ้นกัดลิ้นใช่ไหมเอาช้อนสิเอาช้อนเอาช้อนมางัดปาก
ป้องกันลุงกัดลิ้นตัวเองส่วนผู้กองเจค่ะร่วมมืออีกแรง
ปั๊มหัวใจปั๊มไปเรื่อยนี่คือช้อนที่เอาไปงัดปากคุณลุงนะคะ
เพื่อไม่ให้กัดลิ้นนะคะผู้กองเจปั๊มหัวใจ
จนคุณลุงฟื้นคืนสติแล้วก็ประสานโรงพยาบาลมารับตัวไปรักษาต่อ
ตอนนี้อาการคุณลุงดีขึ้นแล้วนะคะปลอดภัยเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณคุณตำรวจ ส่งข้อความมาขอบคุณคุณตำรวจเยอะมากเลย
ตำรวจดีต้องชื่นชมกันแบบนี้แหละครับ